คุณผู้ชมคะคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร
เรายังต้องหาคำตอบให้คุณผู้ชมนะคะก็ต้องตอบให้ได้ล่ะค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่การที่เด็กผู้หญิงคนนึงอายุแค่สามขวบ
หายออกไปจากบ้านแล้วอยู่ดีถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟ
ที่ห่างจากบ้านไปเกือบสองกิโลเนี่ยนะคะ เราก็ยังคงต้องตามความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจ ครับ
แต่ว่าสิ่งที่คู่ขนานกันไปก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบ้านกกอก
คือตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปจริงนับตั้งแต่มีข่าวนี้มีคดีของน้องชมพู่
แน่นอนสื่อก็ต้องนำเสนอกันอย่างต่อเนื่องแล้วคนในข่าวที่กลายเป็นคนดังแล้วดังจนโอ้โหตอนนี้
ฉุดไม่อยู่จริงลุงพลค่ะนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่นะคะ
คือลุงพลเนี่ยคุณแม่ของน้องชมพู่ออกมาบอกว่าสงสัยลุงพล
ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมลุงพลให้ไทม์ไลน์เนี่ยมันยังสับสนอยู่
สงสัยในช่วงเวลาที่ลุงพลบอกแหละว่าทำอะไรอยู่ตรงไหนยังไงช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
คือดังถึงขั้นคุณจินตราภูลาภคุณจินตราเนี่ยดังมากอยู่แล้ว ใช่ฮะ
คุณจินตลาเชิญลุงพลน่ะเชิญลุงพลเองให้มาร่วมร้องเพลงเต่างอย
ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตด้วยกันเมื่อวานนี้ ตั้งแต่วันที่ถูกสงสัยก็ ค่ะ
งานเงินในวงการบันเทิงมาเยอะแยะไปหมดอะ เยอะจริงๆคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตอนเนี้ย
ลุงพลเขามีผู้จัดการส่วนตัวเลยนะ แล้วมีตารางงานคือแน่นเลย
ใช่ค่ะคือเป็นปรากฏการณ์จริงคุณผู้ชมปรากฏการณ์ลุงพลเนี่ยค่ะ
กลายเป็นคนดังลุงพลคนดังแห่งบ้านกกอกเนี่ยนะคะ
ควันหลงนี่ดูคนไปดูลุงพลคือไปดูคุณจินตราด้วยนั่นแหละ
แต่คนไปให้กำลังใจโอ้โหกองเชียร์ลุงพลเยอะมาก
คือพอรู้ว่าจะมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วม มินิคอนเสิ่ ร์ตร้องเพลงเต่างอยด้วยกันคน ใช

ด้วยความที่คุณจินตรานี่คือดังระดับประเทศดังมากจริง ครับ
แล้วถึงขั้นคือเชิญลุงพลไปร่วมร้องเพลงนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะ
แล้วควันหลงหลังจากไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยค่ะมันก็มีหลายเรื่อง
คุณอุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองก็ไปด้วยงานเมื่อวานที่เตางอยเนี่ยนะคะ ครับ
เนี่ยพี่อุ๊บพี่อุ๊บยังยอมรับกับทีมข่าวของเราเลยนะว่า
พี่ยอมรับว่าพี่เกาะกระแสลุงพล ใช่คือลุงพลเนี่ยมีความสามารถ เอางั้นเลยนะ
แล้วพี่อุ๊บบอกว่าเห็นแววในตัวลุงพล พี่อุ๊บมั่นใจว่าปั้นดินให้เป็นดาวได้
แล้วตอนนี้ลุงพลก็ดังจริงๆทีนี้ค่ะถามว่าลุงพลมีงานในวงการบันเทิงอะไรบ้างแล้วเนี่ย
ที่ถึงขั้นโอ้โหตอนนี้มีผู้จัดการส่วนตัวไม่ต่างจากซุปเปอร์สตาร์เนี่ยนะคะ
ลุงพลเนี่ยนะคะก็จะมีงานถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงคนเดียวในดวงใจของธันวาราศีธนู
ค่าตัวลุงพลหนึ่งหมื่นบาท ค่าตัวป้าแตนห้าพันบาท มีถ่ายแบบพรีเวดดิ้งที่บ้านกกอก
ค่าตัวสองคนหนึ่งหมื่นบาทแล้วเดี๋ยวลุงพลก็จะต้องมาเดินแบบที่กรุงเทพ
ค่าตัวลุงพลหนึ่งหมื่นบาทนะคะคิวงานที่จ้างลุงพลเนี่ยค่ะในเดือนนี้นะคะ
เดือนกันยายนเอาที่แบบคอนเฟิร์มแล้วแน่นอนก็คือวันพฤหัสบดีที่สามกันยายน
พรุ่งนี้ ออกรายการทีวีคู่กับคุณจินตราภูลาภเวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงที่สตูดิโอย่านปิ่นเกล้า
วันอาทิตย์ที่หกกันยายน เดินแบบค่ะแฟชั่นโชว์รวมพลคนรักหมาแมวครั้งที่สี่ของพี่อุ๊บวิริยะ

ค่าตัวคนละหนึ่งหมื่นบาทนะคะครับ
รวมแล้วงานเดียวสองหมื่นนะคะ
แล้วงานนี้คนดังจะไปกันเยอะคนดังในโลกออนไลน์สิตางส้มหยุดอะไรแบบนี้เขาก็ไป
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเผลอจะมีงานแสดงภาพยนตร์ หรือฮะ
งานพรีเซนเตอร์ มีติดต่อเข้ามานะคะ ครับ
แล้วก็ชื่อยี่ห้อเนี่ยถ้าบอกคุณผู้ชมนะโอ้โหคุณผู้ชมคงอึ้ง
เพราะมีทั้งรถยนต์ยี่ห้อเดียวกับพระเอกดัง
อย่างณเดชน์คุกิมิยะ อ๋อที่ณเดชน์เป็นพรีเซนเตอร์
คุณณเดชน์เคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรถยนต์ยี่ห้อนี้
แล้วเหมือนกับว่ารถยนต์ยี่ห้อนี้ติดต่อลุงพลให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์
โอ้โห อืม ขนาดนั้นเลย นาฬิการูจากต่างประเทศ
ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอีกหลายยี่ห้อ ติดต่อลุงพลไปนะคะ ครับ
ให้ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะลุงพลบอกว่าขอปรึกษาผู้จัดการส่วนตัวก่อน
ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อลุงพลมีผู้จัดการส่วนตัวแล้วตอนนี้
เมื่อวานเราก็ถาม ค่ะ เมื่อวานถามพี่อุ๊บวิริยะ
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงของเราที่ไปที่เวทีคอนเสิร์ตอะ
ถามพี่อุ๊บหรือเปล่าครับ พี่อุ๊บบอกเปล่าค่ะ ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่ฮะนู่นนู่นนู่นคนนู้นนี่นะฮะลุงพลนี่ก็บอกนะครับ
ค่ะ คือ อันนี้ต้อง ยอมรับว่าชีวิตของลุงพลเขาเปลี่ยนไปแล้ว นะฮะเก่งมากมีแวว ทั้งคู่เลยป้าแตนด้วยอย่างนี้เก่งมาก ไทยไทยว่าไงมาตรงนี้
เขาไม่ใช่แค่ชาวบ้านที่ทำมาหากินในวิถีชีวิตทำการเกษตรโดยปกติแล้ว
ด้วยดวงพาไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะทุกวันนี้กลายเป็นว่าเป็นคนดังไปแล้ว
เป็นคนดังแห่งบ้านกกอกที่คนรู้จักทั้งประเทศไปแล้วงานก็เยอะแยะ
อย่างที่คุณเขมสอนบอกอะนะ ทีนี้คุณนฤทธิ์บุญนิ่มวันนี้ที่เจอลุงพลนะครับ
ท่านผู้ชมครับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็เลยถามลุงพลว่า
ให้กำลังใจหยิบยื่นเสนองานมาช่วยเหลือมอบงานดี
มาให้ แต่ทีเนี้ยลุงพลบอกว่าลุงพลเนี่ย ก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ย
การจะไปบริหารจัดการงานต่างที่เข้ามาเรียกว่าดูแล
ตัวเองอะนะงานวงการบันเทิงแบบนี้ ไม่มีความสามารถไม่มีประสบการณ์
ในการคัดเลือกงานนะไหนจะเรื่องเดินทางไปทำงานอีกค่าตรงค่า
ตัวการรับเงินค่าตัวการต่อรองอะไรเยอะแยะไปหมดนะ ลุงไม่มีความ
สามารถไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้เลยลุงพลบอกแต่ตอนนี้โชคดี
นะครับที่มีผู้จัดการส่วนตัวมีคนมาช่วยแล้วนะก็อย่างที่
ลุงพลบอกกับเราเมื่อวานนี้ด้วยนะครับวันนี้ลุงพลก็ยืนยัน
นะครับคนที่มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับลุงพลนายชัย
พลวิพาลุงเขยน้องชมพู่ ก็คือไอซ์สารวัตรนะฮะที่อยู่ข้าง
ข้างตรงนั้นนะฮะข้างหลังลุงพลเนี่ยนะฮะ เป็น เด็กหนุ่มนะฮะที่เป็นผู้สื่อ
ข่าวของโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะครับที่ปกติก่อนหน้านี้ก็ไปติด
ตามรายงานข่าวคดีน้องชมพู่อยู่แล้วนะนี่ฮะที่คุยกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวเรา
อยู่คนนี้คือไอซ์สารวัตรนะครับตอนนี้นอกจากเป็นผู้สื่อข่าว
ของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งแล้ว ก็จะเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ของลุงพลด้วยนะครับเพราะว่าก็อยู่ที่บ้านกกอกมาตลอด
โอ้โหสามเดือนกว่าแล้วมั้ง ก็เท่ากับเวลาของคดีน้องชมพู่อะ
นะครับก็อยู่ในพื้นที่บ้านกกอกนั่นแหละนะครับแล้วก็อยู่
ใกล้ชิดสนิทสนมกับลุงพลอยู่ตลอดนะครับทำข่าวกันอยู่ตลอด
ก็เลยจะมาเป็นคนช่วยดูแลคิวงานต่างให้เป็นผู้จัดการ
ส่วนตัวให้ ลุงพลบอกว่าคนที่จะมาช่วยดูแลงานคิวงาน
ต่างที่มีงานบันเทิงเข้ามาเนี่ย ถ้าจะเลือกก็ต้องเลือก
คนที่ไว้ใจได้นะเป็นผู้จัดการส่วนตัวที่เข้าใจกัน
ไว้ใจกัน ก็มีน้องไอซ์สารวัตรนี่แหละที่จะมาช่วยคัดกรอง
งานให้ ซึ่งเขาก็จะมาอาสาคอยดูแลลุงพลให้ แล้วช่วงต้น
เดือนนี้ลุงพลบอกว่างานเนี่ยคิวแน่นหมดแล้วนะ อันนี้ไม่รู้
ฝากบอกถึงผู้ที่จะเดินทางให้กำลังใจหรือเปล่านะเพราะ
ลุงพลบอกกับเราว่าต้นเดือนนี้นะฮะกันยายนนี้ลุงพล
จะไม่ค่อยอยู่บ้านนะ มาอาจจะไม่เจอเพราะคิวงานเนี่ยรับ

ด้วยความที่สนิทกับกับไอซ์สารวัตรก็เลยอยากจะให้ไอซ์เขาเป็นส่วน
หนึ่งในการ ในการดูแลครับก็ใช้ ความรู้ความสามารถของไอส่วน
หนึ่งก็คือเป็นการแบ่งเบาภาระส่วนที่ลุงจะต้อง รับแขกที่
บ้านก็เพราะไอซ์เขาจะมีความรู้ก็เลยอยากให้ไอซ์เขาดู
แลส่วนนี้ให้ด้วยครับ พี่อูวิริยะเขาขอมาเป็นผู้จัดการก็
ขอคิดดูก่อนไหมฮะหรือว่าตอนนี้ให้ไอซ์ทำไปก่อน ก็จริงๆแล้วคุณวิริยะ
ไม่ใช่เป็นการฉวยโอกาสแต่เป็นการให้โอกาสให้ลุงกับป้า
มีงานทำด้วยความที่ผู้สื่อข่าวที่ที่อยู่ในพื้นที่ก็จะมีความสนิทสนม
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นี้ก็คือสามเดือนกว่าจะสี่เดือนเข้าไปแล้วก็
ก็อาศัยจังหวะที่ความสนิทสนมนี้ที่เราเกิดขึ้นก็ ก็เชื่อว่าน่าจะดูแลซึ่งกันและกันได้นะตอนนี้

เอาเป็นว่าผมบอกเล่ารายละเอียดให้ฟังกันแล้วกันนะ

คือเขาก็อาสาเข้ามาดูแลช่วยเหลือลุงพล

ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการรับงานบันเทิงงานอีเวนต์ต่าง
เพราะว่าลุงพลเนี่ยก็ไว้ใจกัน
เดินทางไปทำข่าวติดตามสัมภาษณ์กันอยู่

ประกอบกับลุงพลเองก็เป็นชาวบ้านที่อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
เงินค่าตอบแทนต่างค่าตัวต่าง
ซึ่งตัวของไอซ์เองบอกว่าก็พอมีความรู้อยู่บ้าง
ก็เลยอาสามาให้คำปรึกษาช่วยเหลือลุงพล
ยืนยันว่าการเป็นผู้จัดการส่วนตัวมาดูแลคิวงานรับงานให้ลุงพลเนี่ย
เขาไม่หักค่าหัวคิวค่าตอบแทนอะไรของลุงพลทั้งนั้น
อาสามาช่วยงานให้จริง
แต่ทีนี้ส่วนหนึ่งก็ยังมีความกังวลอยู่
ที่คุณไอซ์สารวัตรบอกกับคุณนฤทธิ์นะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า กลัวว่าคนเนี่ยจะเข้าใจผิด
ว่าเออเขาก็เป็นผู้สื่อข่าวเป็นสื่อมวลชน
แล้วมาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวให้กับลุงพล

เป็นคนในพื้นที่ในคดีของน้องชมพู่อะเอาว่ากันตรงอะนะ
เป็นลุงน้องชมพู่เนี่ยลุงเขยเนี่ย
แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องจัญญาบันวิชาชีพ
การรักษาระยะห่างกับแหล่งข่าวอะไรยังไงไหม
เรื่องนี้เขาขอยืนยันว่าบทบาทหน้าที่ที่ตัวเองสวมอยู่ในฐานะผู้สื่อข่าว
ฐานะสื่อมวลชนเนี่ยยืนยันว่าจะทำงานแบบมืออาชีพ
การเป็นผู้จัดการส่วนตัวลุงพลเป็นเพียงแค่คนคอยให้คำปรึกษาลุงพลเท่านั้น
นี่นะฮะอันนี้เขาบอกกับเรานะ
คุณไอซ์สารวัตรนะครับที่ตอนนี้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของลุงพลแล้วนะฮะนี่นะครับ
คุณนฤทธบุญนิ่มวันนี้ถามคิวงานลุงพลนะครับ
ถามไปถึงงานอีเวนต์เดินแบบ หก กันยายนที่จะมาที่กรุงเทพใช่ไหม

เป็นงานเดินแบบหาเงินให้กับน้องหมาน้องแมวของคุณอุ๊บวิริยะนะครับ

แล้วก็เตรียมพร้อมในการเดินแบบไปถึงไหนแล้ว

นี่ฮะลุงพลบอกนี่ไงเห็นไหมเดี๋ยวลุงทำให้ดู

เพราะพี่อุ๊บเขาพาครูสอนเดินแบบมาสอนให้
เห็นไหมนี่ฮะเดินโชว์เลยลุงพลบอกว่าซ้อมไว้แล้ว
ถือว่าเป็นการเดินแบบครั้งแรกในชีวิตของตัวเอง
มันก็ค่อนข้างยากงานไม่ค่อยถนัดด้วย
ถ้าให้เลือกเนี่ยลุงพลบอกขอเลือกร้องเพลงดีกว่า
ถ้าต้องเลือกระหว่างร้องเพลงกับเดินแบบ
ขอร้องเพลงดีกว่าเพราะการเดินแบบเนี่ย
โอ้โหมันต้องจัดระเบียบร่างกาย

ก็ต้องเดินให้ดูดีอะก็เดินแบบอะไรเดินแบบเสื้อผ้าก็ต้องโชว์เสื้อผ้า
เดินแบบโชว์อะไรก็ต้องพรีเซนต์อันนั้นอะไรอย่างนี้ไง
แขนใช่ไหมตัวขาเอวหน้าตา
จะยืนยังไงอะไรอย่างนี้
ผมก็ไม่ค่อยถนัดต้องถามคุณเขียนมาสอน
ก็ไม่เคยเดินพูดเหมือนพูดเหมือนถนัด
ผมก็มีคนมาติดต่อเดินแบบเหมือนกันบอกให้เดินแบบบ้าน
ผมก็ไม่รู้จะเดินยังไงแบกบ้านไปผมก็เลยไม่รับ
แบบบ้านอะ

เราเคยมีประสบการณ์ในการร้องเพลงแล้วก็ ถ้าเป็นการเดินแบบก็จะเกร็งหน่อย
เพราะว่ามันเป็นการที่จะต้องจัดระเบียบร่างกาย
แต่ก็เป็นงานใหม่ก็จะพยายามครับพยายามทำให้งานที่ได้รับให้ออกมาดีที่สุด

แต่การเดินแบบก็อาจจะมีการ นั่งดูไกลก็อาจจะอาจจะไม่เขินมาก
การจัดระเบียบร่างกายก็มันจะเกร็งนิด
เพราะว่ามันไม่เป็นธรรมชาติที่ปกติคนเราเดิน
ก็จะใช้ไม่ได้กิ๊กไม่อะไรก็จะต้องพยายามครับพยายาม
ตอนที่ไปสัมภาษณ์ชีวิตใหม่ หลายสิ่งหลายอย่างใหม่ๆในชีวิตลุงพลเนี่ย
ผมลุงพลสอนผมหน่อย ผมก็อยากจะลอง เป็นความรู้ติดตัวเหมือนกัน ค่ะ

หน่วยก้านดีนะก็ต้องบอกพี่อุ๊บพานาริสไปเดินด้วยได้ไหม

ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นส่วนหนึ่งในชีวิตของผู้คนในบ้านกกอก
ไม่ใช่แค่ลุงพลหรอกนะวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นั่น
ก็เปลี่ยนไปพอสมควร ครับ ใช่ค่ะ วันนี้ก็เลยพาไปดูบรรยากาศ
ที่บ้านกกอกนะคะ เพราะว่าเป็นวันทำบุญเข้าสาก ครับ
ซึ่งเป็นวันทำบุญใหญ่อะค่ะเป็นการทำบุญให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว
เป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสานนะคะเช้าวันนี้ค่ะลุงพล
ก็เตรียมของนะคะพัดลมสามสิบตัว น้ำสามสิบแพ็ค
นำไปถวายสังขทานให้กับพระนะคะอุทิศส่วนกุศลให้น้องชมพู่
ในวันบุญเข้าสากที่วัดป่าพัฒนาก็อยู่ไม่ค่อยไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะ
ทีมข่าวก็ถามลุงพลกับป้าแตนค่ะ ทั้งคู่ก็บอกว่าวันนี้เป็นวันที่ชาวกกอกเชื่อกันว่า
เป็นวันที่ทำบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับก็เลยตั้งใจจะทำบุญให้น้องชมพู่
เพื่อให้น้องได้พ้นทุกข์และจับคนร้ายให้ได้เร็วเร็วครับป้าแตนบอกว่า
เมื่อวานนี้มีแฟนคลับถูกรางวัลจากเลขที่บ้านเจ็ดเก้า ครับ
แต่เลขที่ออกรางวัลที่หนึ่งก็คือเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด ป้าแตนก็เลยบอกว่าสงสัย
แฟนคลับคงจะสลับเลขไปมาหรือยังไงก็ไม่รู้อะ อืม
แบบนี้ค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าไปสลับอะไรกันยังไงแต่สุดท้ายเขาถูกรางวัลแหละ
ส่วนพ่อแม่ของน้องชมพู่นะคะวันนี้ก็ไปที่วัดถ้ำภูผาแอก

ไปทำบุญเนื่องในงานบุญเข้าสาก

กกอกเนี่ยไปแทบทุกคน
เพราะถือว่าเป็นการทำบุญสำคัญ
ไปยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกับเพื่อนบ้าน นายนรินทร์หลาโพหรือกระแตน้าชายของน้องชมพู่ก็ไปทำบุญให้กับน้องชมพู่
ป้าถอนป้าจำลอง ไปกันหมดนี่ป้าจำลองก็แต่งตัวสวย
นี่ค่ะป้าจำลองแต่งตัวสวยเลยหน้าขาวเลยนะคะคือทุกคนก็ ตั้งใจจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับนะคะ
คือบ้านกอกเนี่ยไปทุกคนเลยดีกว่าไปกันแทบทุกคนอย่างนี้เลยนะคะ
ทุกคนก็ฟังพระสวดฟังเทศพ่อแม่ของน้องชมพู่ก็ไปที่เก็บกระดูกของน้องชมพู่
นำอาหารที่เป็นของโปรดของน้องชมพู่ไปตั้งไหว้ด้วยค่ะ ก็มีปูภูเขามีไข่พะโล้มีสาหร่ายมีนมเปรี้ยว
ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้น้องหมดทุกข์ขอให้ตำรวจหาหลักฐานเพื่อมัดตัวคนร้ายให้ได้นะคะ

เวลาไปหาหลักฐานมาซอยตำรวจเด้อ จับไวๆการตำรวจด้วยนะ
พยานพอมีแต่หลักฐานนะสิต้องไปหามาเยอะๆ